คุณผู้ชมมาติดตามเปิดแฟ้มคดีดังกันหน่อยนะคะต่อจากตอนที่แล้วค่ะ
หลังจากที่ตำรวจมีหลักฐานว่าผู้พันตึงกับพวกมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของผู้ว่าปรีนะ
อดีตผู้ว่าเมืองยะโสธรนะคะ ตำรวจกองปราบปรามก็เลยมีการนำกำลังเข้าจับกลุ่มค่ะ
ไปติดตามกันนะคะกับตอนคอมมันโดรวบผู้พันตึงฆ่าผู้ว่าปรีนะ
สามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ตำรวจคอมมานโดกองปราบ
รองผู้กำกับการสองในขณะนั้นเข้าจับกลุ่มพันตรีเฉลิมชัยมัจฉากล่ำหรือผู้พันตึง
หลักฐานผู้พันตึงกับพวก ร่วมสังหารปรีณะลีพัฒนพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัด

ทันทีที่ถูกประชิดตัวผู้พันตึงปฏิเสธการจับกลุ่ม
จนเกิดการปะทะคารมอ้างว่าขณะนั้นเขาอยู่ในเครื่องแบบ
และจะต้องมีทหารพระธรรมนูลอยู่ด้วย
ขณะตำรวจชุดจับกลุ่มยืนยันมีหมายจับ
เมื่อพบผู้ต้องหาต้องจับกลุ่ม
เราก็พยายามชี้แจงอธิบายให้เขาดูหมายเขาไม่สนใจ
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปตามภาพที่มีการ
ตั้งแต่เรางัดเรางัดไม่ได้ก็ต้องถีบกระจกเข้าไป
เพราะเราไม่รู้ว่าถ้าเขาไปทำลายหลักฐานอะไรอีกเมื่อไหร่
ก็ขึ้นไปก็พบเขาอยู่กับทนายพอดี
แล้วเขาก็โวยวายเรามีหน้าที่
แล้วผมเป็นลูกทหารนะครับแล้วจบเตรียมทหาร
เพราะฉะนั้นเราปลูกฝังทหารที่ดี
เขาไปลบไปอะไรเขาไม่มา
ทำอะไรที่มันสร้างความเดือดร้อนพี่น้องประชาชน
ถ้าทำหน้าที่ตรงไปตรงมาไม่ต้องไปกลัวอะไรฮะ

แล้วผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนอยู่ข้างเรา
ผู้พันตึงยืนยันถูกตำรวจกลั่นแกล้ง
ส่วนแผนผังห้องพักโรงแรมในกระดาษที่พบจากการเข้าตรวจค้น
เป็นข้อมูลที่เขาต้องรายงานผู้บังคับบัญชา
ปฏิเสธไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสังหารผู้ว่า

ตำรวจเชื่อว่ามีการวางแผนเป็นอย่างดี
เขาถึงมีการวางแผนในเรื่องของการที่ สร้างพยานหลักฐานบางส่วน
เช่นตอนทุ่มครึ่งเนี่ยเอาคนมายิงศพอย่างเงี้ย

มีการที่เอาแหวนไปให้ขายแล้วก็เอาโทรศัพท์ผู้ว่าไป
ก็ไปเอาซิมการ์ดโทรศัพท์ไปทิ้งไว้ในรถแท็กซี่
แล้วปรากฏว่าคนขับรถน้ำมันไปนั่งแท็กซี่
ก็เห็นซิมโทรศัพท์มีเงินอยู่ก็ไปโทร

ถ้าไม่เรียกมาสอบไม่รู้ข้อเท็จจริงก็
คนขับรถน้ำมันก็ซวยอีกเดือดร้อนอีก

สารดีกาพิพากษายืนตามสารอุทธรณ์
ประหารชีวิตผู้พันตึงกับพวก
ส่วนอังคณางจำคุกสามปีแปดเดือน

ผู้พันตึงได้รับการพักโทษ
กลับมาใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวที่จังหวัดนนทบุรี
ผ่านไปเกือบหนึ่งปีกระทั่ง ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพัน
ตำรวจกองปราบปรามจับกลุ่มผู้พันตึง
ขณะออกจากบ้านพักหลังได้รับการประสาน

เหตุละเมิดข้อบังคับการพักโทษของกรมราชทัณฑ์
ออกนอกพื้นที่ควบคุมโดยไม่ได้รับอนุญาตหลายครั้ง
และมีพฤติกรรมข่มขู่เรียกรับเงินจากผู้เสียหาย

ถูกควบคุมตัวส่งกลับเข้าเรือนจำ
ไปรับโทษที่เหลืออีกสองปีเก้าเดือนสิบห้าวัน
กลับไปชดใช้กรรมปิดฉากทหารนอกแถว